ผ่านไปแล้วสามคู่มีครอบครัวมีทายาทตัวน้อยๆไปแล้วค่ะ
ก็แต่งงานกันมาสองปีแล้ว
แต่ทำไมยังไม่เห็นแพลนว่าจะมีเบบีตัวน้อยสักที
ตอนนี้หลายคนนะคะก็กำลังลุ้นแล้วก็รอทายาทตัวน้อยของคู่นี้อยู่
ซึ่งคุณนัทเองก็บอกว่าอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ
เรื่องแบบนี้อยากจะปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ
แต่เธอยืนยันนะคะว่าไม่มีการพับโครงการปั๊มทายาทลูกคนแรกอย่างแน่นอนค่ะ
ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาสองปีแล้ว
สำหรับนักแสดงสาวนัทมีเรียนและอ้ำอธิชาติ
โดยครั้งนี้สาวนัทที่มีโอกาสกลับมายังสถานที่ที่จัดงานวิวาของเธอกับสามีสุดหล่อ
ก็รับว่าคิดถึงบรรยากาศแห่งความสุขในเวลานั้นไม่น้อย
โดยตอนนี้มีแผนว่าจะควงฝ่ายชายไปฉลองครบรอบแต่งงาน
ซึ่งกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนอยู่
อยากให้เป็นแบบชิลๆสบายๆเอาใจหนุ่มอ้ำที่ทำงานค่อนข้างหนัก
ส่วนเรื่องทายาทที่หลายคนรอลุ้นอยู่นั้น
เผยว่ายังคงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
แต่ยังไม่คิดจะพับโครงการปั๊มลูกค่ะ
เป็นสถานที่จัดแต่งงานของเรา
เมษานี้ก็ครบสองปีค่ะ
ก็ดีค่ะรู้สึกคิดถึงปีนี้ยุ่งค่ะยุ่ง
ทำงานเยอะก็ทริปก็อาจจะมีถ้ามีก็อาจจะเป็นช่วงสั้นๆ

พี่อ้ำเขาก็คงอยากจะหนีไปหนาวๆนิดนึง
เขาขี้ร้อนเขาจะแบบออกกองร้อน
บูแอคชั่นเหนื่อยโซมตัวช้ำตลอดอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็น่าจะหาที่ที่แบบเออให้เขาสบายใจ
ปล่อยธรรมชาติไปก่อนค่ะตอนนี้คือปล่อย
แล้วก็คิดว่าน่าจะแบบดูแล้ว
ปีนี้ถ้าถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็ไม่ซีเรียสละ

แต่มันเหมือนว่าตอนนี้นัทมองว่า

มองว่าเออถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขามา

มันไม่ค่อยเครียดเรื่องน้องเท่าไหร่